ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะเอาละ

วันพุธนะคุณผู้ชมใช่ไหมเมื่อวานผมไม่ได้มาผมก็รู้สึกมึนๆงงๆไปแล้วเนี่ย คุณมึนนี่คือยังสบายดีไม่ใช่ไม่สบาย
จริง มันหนาวแล้วก็ปวดตามตัวปวดตามข้อปวดอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
ไม่สรุปคือพี่เป็นแบบนี้บ่อยมากพี่พี่ได้ไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกว่าไงบ้างป่ะ
ก็เมื่อวานจะไปหาก็แบบก็โทรปรึกษาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าสุดท้ายก็คือเมื่อวานก็ต้องไป
คือของพี่อะเจอคนเยอะ เจอคนเยอะ เออเจอคน ใช่ถ้าเจอ คนเยอะก็อาจจะต้องทำ
แบบว่าก็คือเนี่ยต้องวันนี้ต้องอย่างนี้คือมันก็โอ้โหมันก็ต้องมีมาตรการในการดูแลตัวเอง

ใช่คือมันไม่ใช่แบบเราทำงานเสร็จปุ๊บคนเดียวแล้วก็กลับบ้านแล้วก็อะไรยังไม่ใช่ไง
มันโอ้โหมันแบบมันหลายภาคส่วนอะ
ขอให้หนุ่มไม่เป็นอะไรเถอะ
เป็นไม่เป็นต้องเจอคนนู้นเจอคนนี้อะไรอย่างนี้
แล้วบางทีเราอยู่ในบ้านเราไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย
มันมีคนอื่นมีเด็กมีอะไรอย่างนี้เนอะ
เอาไปเรื่องของวันนี้เนี่ยนะคะทางสบคเขาแจงเรื่องของการพบโควิดสายพันธุ์บราซิล
เผยเดือนไหนคนไทยกาดตกสุดๆค่ะ
วันนี้ทางแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็มีการเปิดเผยค่ะว่าสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศ
รายงานพฤติกรรมการป้องกันตนเอง
ซึ่งเก็บข้อมูลโดยอสมนะคะตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า
จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้า
ก็พบว่ามีช่วงหนึ่งค่ะที่กาดของคนไทยนั้นตกลงสุดเลย
ก็คือช่วงเดือนมีนาคมปีนี้แหละค่ะ
พอวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
กราฟแสดงพฤติกรรมป้องกันตัวเองในทุกเรื่องสูงขึ้น
โดยตอนที่มีการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ

ตามมาด้วยการรับประทานอาหารโดยใช้ช้อนกลางส่วนตัวด้วยนะคะ
เว้นระยะห่างทุกพฤติกรรมคะแนนดีขึ้นใกล้
อันนี้ก็ขอให้รักษามาตรการเหล่านี้
เพื่อช่วยกันลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันค่ะ
ทั้งนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงนามแต่งตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเรียบร้อยแล้วนะคะ

ฝ่ายปฏิบัติการการตรวจเชิงรุก
ฝ่ายบริหารจัดการผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยง

และ ห้า ฝ่ายบริการจัดการการฉีดวัคซีน
นอกจากนี้ค่ะเมื่อถามถึงกรณีการพบโควิดสายพันธุ์บราซิลในไทย
แพทย์หญิงอภิษมัยก็บอกว่าบุคคลที่เดินทางเข้าประเทศไทย
ก็มีการได้รับการจัดสรรให้อยู่ในสถานกักกันของทางรัฐ
ซึ่งการจัดการจะมีการตรวจหาเชื้อโควิดอยู่แล้วนะคะ

ก็มีสายพันธุ์อื่นหรือไม่มีคนถาม
โดยตอนนี้เริ่มมีการรายงานพบสายพันธุ์บราซิลในสถานกักกัน
แต่ไม่มีในส่วนของชุมชนนะคะ
ทางแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ก็ได้กล่าวมาแบบนี้
ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลายค่ะ
รักษาหายเพิ่ม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ราย
กลับบ้านได้แล้วเนี่ย สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ ราย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาตัว สามหมื่นสองร้อยยี่สิบสอง ราย
แล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสิบห้าราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด รายค่ะ

นะก็คือจำนวนก็ยังสองพันยังไม่ลดลงเลยทีเดียว
แล้วก็วันนี้ก็คือจริงมีกรณีข่าวเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์พี่หนุ่ม

เพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคุณทักษิณ
มีไฟเซอร์เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยแล้วแต่ไม่มากนัก ค่ะ

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้น

ทางด้านในแพทย์ภัยศาลดั่นคุ้มนะฮะ
ท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยครับ

ไม่มีการนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์มาแต่อย่างใดนะฮะ

คือที่ออยเคยให้ข่าวว่ามีวัคซีนมาขึ้นทะเบียนทั้งหมดสามรายก็คือ
นะฮะแล้วก็พบการยื่นเอกสารอีกสองรายหรือสองตัวเนี่ยนะฮะ

เมื่อยื่นครบเนี่ยเดี๋ยวจะประเมินให้ภายในสามสิบวันจบแน่
ทั้งนี้นะฮะกลไกการนำเข้าไฟเซอร์เนี่ยนะฮะ
ทางบริษัทเองจะต้องยื่นขออนุญาตนำเข้าและขึ้นทะเบียน
โดยกองยาหรือว่าออยเนี่ยนะฮะ

ซึ่งตนเองได้ทำการตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับ
ไม่พบการนำเข้าและยังไม่ได้มีการยื่นขึ้นทะเบียนด้วยซ้ำไป
แต่ตอนนี้จะอยู่ระหว่างการเจรจา
และยาที่นำเข้าโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียน

ไม่เกินสามปีหรือว่าปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
นี่นะฮะอย่างที่ทางไทยรัฐขึ้นให้ดูอยู่เนี่ยนะครับ

ก็เป็นประเด็นเลยนะฮะ

ยังไม่มาค่ะเพราะว่าจริงทางบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทย
เขามีการออกหนังสือชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าตามที่ได้มีข้อความปรากฏขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็สื่อออนไลน์หลายแห่งบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด
ขอเรียนชี้แจงเกี่ยวกับข้อเท็จจริง
แล้วก็การดำเนินงานรวมถึงจุดยืนของบริษัทดังนี้
ไฟเซอร์มุ่งมั่นและยืนหยัดที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในประเทศต่าง
เพื่อให้คนทั่วโลกรวมถึงประชาชนชาวไทย
ได้สามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของเราได้อย่างเท่าเทียมกัน
ในภาวะการขาดระบาดแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไฟเซอร์จำเป็นต้องมุ่งจัดลำดับความสำคัญ
โดยมุ่งเน้นการส่งมอบวัคซีนผ่านผ่านทางหน่วยงานรัฐบาลแห่งชาติเท่านั้น
ในขณะนี้ไฟเซอร์อยู่ระหว่างการทำงานและหารืออย่างต่อเนื่อง
กับทางกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อเตรียมการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนชาวไทย
ไม่มีนโยบายจัดจำหน่ายวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านตัวแทน

ทั้งนี้จนถึงปัจจุบันไม่เคยมีการนำเข้าวัคซีนโควิด๑๙
ผ่านสำนักงานในประเทศไทยแต่อย่างใด
อันนี้ ชัดเจนออกมาเลยนะคะ ชัดเจน
ครับก็ เป็นเรื่องราวที่มีการ พูดถึงเยอะเลยแหละ นะครับ
แล้วก็พูดถึงกันเยอะแยะมากมายเลย
ทีนี้แน่นอนมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องราวของทางคุณธอมเครือโสพล
นะครับคุณธอมนี่ก็เป็นนักธุรกิจ คนไทยเนี่ยแหละฮะ ค่ะ
ใช่ไหม น่าจะน่าจะมีการเดินทางไปที่อื่นได้
สุดท้ายแล้วแกกับภรรยาซึ่งเป็นคนไทยเนี่ย
ก็คือเดินทางไปที่อเมริกา
ก่อนไปเนี่ยแกไปฉีดวัคซีนอยู่แล้ว

คุณธอมสามารถไปฉีดยี่ห้ออื่นได้

คุณธอมแกก็เหมือนกับมีการมีการรีวิวกลับมา

ปรากฏแน่นอนครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ธิบดีกรมควบคุมโรค นะฮะท่านก็ออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้นะฮะบอกว่าแหมมันเป็นไปไม่ได้คือคุณหมอโอภาส นะแกบอกเป็นไปไม่ได้บอกจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อที่อเมริกาเองเนี่ยเขา อืม
ประชาชนของเขาเองเนี่ยยังไม่สามารถฉีดได้ครบทุกคนเลย
จะมาฉีดให้คนต่างถิ่นอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วแกก็บอกว่าลองใช้สามัญสำนึกในความคิดสักนิดนึง

คุณธอมแกก็ออกมาสวนกลับเลย
บอกว่าคือต้องการจะดีเบตด้วยเหลือเกิน
เพราะจะมาเถียงกันได้ยังไงในเมื่อแกสัมผัสอยู่
คือแกไปที่นั่นแล้วก็เป็นอย่างนี้จริงนะครับ

มาถึงเช้าก็มีเรื่องของการถกเถียงกันต่างนานาเนี่ยนะครับ
แล้วคุณธอมก็คุณธอมก็ท้าดีเบตแล้วมีการพาดพิงใช้คำพูดที่เรียกว่าเจ็บแสบ

ก็ผมเป็นคนสัมผัสแล้วผมมาฉีดแล้วผมก็มีรูปอยู่อย่างนี้เนี่ย
หลายคนก็ถามกลับไปบอกว่าเอ๊ะแล้วยังไงล่ะคุณธอมอะไปก็อาจจะถือแบบเอ่อกินการ์ดหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็สามารถฉีดได้หรือเปล่า
เขาบอกไม่ใช่คือตัวภรรยาเขาเนี่ยถือแค่ วีซ่าท่องเที่ยวก็ได้ฉีด
แต่ทีนี้หลังจากนั้นนะฮะประเด็นนี้มันเกิดขึ้น
ล่าสุดก็เลยมีประเด็นที่ว่าคนเนี่ยพูดถึงว่าจะเหมือนกับจัดทัวร์เนี่ยนะฮะ เออใช่
ไปต่างประเทศไปอเมริกาเพื่อไปฉีดนะครับ
ล่าสุดนะฮะทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาออกประกาศเตือนผู้ที่สนใจซื้อทัวร์นะครับ

โดยระบุบอกว่าหนึ่งเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะฮะประชากรที่อาศัยอยู่หรือว่าเดินทางเข้าไปที่อเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
สามารถขอรับการฉีดวัคซีนได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นพลเมืองสหรัฐ
และไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งแต่ละรัฐอาจมีกฎเกณฑ์และขั้นตอนในการแจกจ่ายวัคซีนแตกต่างกันไปนะฮะ
แล้วแต่รัฐนะครับ ในบางรัฐเนี่ยนักท่องเที่ยวทั่วไปสามารถนำหนังสือเดินทางไปแสดง แล้วก็ขอรับการฉีดวัคซีนได้เลย
ใช่อันนี้อันนี้ยืนยันเพราะว่าน้องชายรถเมย์อยู่ที่นู่นก็บอกแบบนี้เหมือนกัน อ่าเนี่ยนะครับ
สองเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเริ่มมีผู้บริหารและหน่วยงานของหลายรัฐ ได้ออกมา มาใช้มาตรการนะฮะเพื่อป้องกันการจัดการนักท่องเที่ยวเพื่อฉีดวัคซีนนะครับ
อย่างเช่นผู้ว่าการรัฐฟลอริดานะฮะรวมถึงหน่วยงานด้านสาธารณสุขรัฐอลาบามา จะฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่มีถิ่นพำนักในรัฐเท่านั้น
ซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าแต่ละรัฐนั้นสามารถปรับเปลี่ยนมาตรการการแจกจ่ายวัคซีนตามที่เขาเห็นเหมาะสมแล้วแต่รัฐ อืม
สามนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยทางศาลเอกอัครราชทูตและศาลกงสุลใหญ่ของไทยในอเมริกา ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการถูกปฏิเสธให้เข้าอเมริกาของคนไทยอยู่เป็นระยะ
แม้ว่าจะได้รับการตรวจลงตราประเภทท่องเที่ยวมาแล้วก็ตามนะฮะแต่เมื่อถูกปฏิเสธการเข้าเมืองเนี่ยก็จำเป็นเสียเหลือเกินนะครับว่าจะต้องดำเนินการและก็เสียค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆดังนั้นผู้เข้าร่วมโปรแกรมเดินทางไปท่องเที่ยวและรับการฉีดวัคซีนอาจมีความเสี่ยงที่จะสูญเสีย

เขา แต่นี่สำคัญที่สุดสำหรับคนไทย ผมถามคำถามอันนี้เลย
มาวาง เขาให้คุณฉีดเลยไม่น่าเชื่อ ฉีดฟรีด้วย แต่ที่ดีที่สุดคืออะไรครับ
ไม่มีแถวเลย ไม่มีแถวเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมอเมริกาเนี่ยเขาต้องฉีดได้ สองร้อย ล้านคน
ที่ได้สอบถามทางกระทรวงต่างประเทศก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเราใช้ สามัญสำนึกนิดนึง
อเมริกาเขายังฉีดคนของเขายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ
แล้วเขาจะไปแจกฉีดให้คนอื่นได้อย่างไร

คือถ้าเสียสตังค์นี่ผมก็ยังว่าเออพอมีเหตุผลนะครับ
แต่คนอเมริกายังฉีดไม่ครบเลยแล้วคนชาติอื่นไปฉีดฟรี
ผมว่าคงคงฟังดูไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ
และทางกระทรวงต่างประเทศก็ให้ข้อมูลมาว่า

ในมุมนี้ก็เป็นแบบแบ่งออกเป็นสองมุมมอง
จริงมันมีอีกอันหนึ่งที่คุณธอมออกมาสวน

หลังจากนี้หลังจากที่แกฟังทางคุณหมอโอภาษอาจารย์โอภาษพูดเนี่ย

คือจริงอย่างนี้ค่ะทางอเมริกาเอง
อย่างน้องชายรถเมย์เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน

พอเขาจบปุ๊บใช่ไหมคะก็เป็นอาจารย์
พอเป็นอาจารย์เสร็จก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกา

ก็เรียนอยู่กลับไปเขาก็ให้ฉีด
คือการลงทะเบียนปกติในทางเว็บไซต์ของเขา
กำลังจะฉีดอีกทีคือวันที่๗นี้เป็นเข็มที่สอง
ทีนี้ในแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็จะมีวัคซีน

เพราะว่าเขามีการตรวจเจออะไรบางอย่าง
เรื่องของการแบบเอฟเฟคก็เลยมีการหยุดไป
อย่างตัวน้องชายรถเมย์พอเขาลงทะเบียนไปปุ๊บ
แล้ววิธีการไปฉีดอย่างถ้าเมื่อกี้เราเห็นภาพของคุณธอม

ที่นั่นเขาจะมีเหมือนเป็นลานจอดรถตามห้างต่าง

วิธีการฉีดของเขาเนี่ยคือขับรถไปคนเดียวเลย

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

แล้วเวลานั่งรอก็คือฉีดเสร็จปั๊บ

ประมาณสักสิบห้าถึงสามสิบนาทีไม่เกินนี้ก็คือแยกย้ายกันกลับไป

เขาจะมีการออกใบเป็นกระดาษมาให้ว่าคุณมีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ตามพวกแบบห้างหรืออะไรต่าง
ที่เป็นแบบที่กว้างนิดหนึ่งแล้วก็ฉีดฟรี
ทีนี้เนี่ยตัวน้องชายรถเมย์เขาก็บอกมาเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยบางรัฐในสหรัฐอเมริกา
เขามีการฉีดวัคซีนให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ประชาชนของอเมริกาแล้ว
เพราะจริงต้องบอกว่าในอเมริกาเองก็จะมีแบบต่างชาติที่บางคนเข้าไปเรียนหนังสือ
บางคนที่ได้เข้าไปทำงาน ที่ไม่ใช่ชาวอเมริกันเอง มีธุระต่าง
เขาก็เข้าไปอยู่ที่นั่นซึ่งจริงเขาฉีดให้หมดนะคะ
แต่จำนวนปริมาณการฉีดตอนนี้ที่อเมริกาเขาฉีดไปได้เยอะมากแล้วด้วย
คือตอนนี้วัคซีนเขาเหลือเพียงพอที่เขาสามารถที่จะ
จำหน่ายวัคซีนหรือแบ่งปันวัคซีนออกไปข้างนอกประเทศเขาได้แล้วด้วยซ้ำ
พูดถึงอย่างนี้น้องของน้องรถเมย์ก็น่าเชื่อถือนะเพราะเขาเป็นเชิงประจักษ์เนาะ เขาเขา

เป็นคำที่ไม่ค่อยจะได้ยินสักเท่าไหร่นะ ในสมัยนี้ก็คือแบบว่า

ประจักษ์เลยอยู่ในเหตุการณ์เลย
เขาก็มีการแบบอธิบายไล่เลียงเรื่องของวัคซีนต่าง

เขาอธิบายเรื่องของการพัฒนาวัคซีนนะคะ
จริงที่เราเห็นมีหลายวัคซีนมากมายเนี่ย
มันมีการพัฒนาที่แตกต่างกันไปอยู่ประมาณสี่อย่าง
ตอนแรกอ่านเขาเล่าก็งงงเขาก็ส่งเปเปอร์ของอาจารย์ที่มหิดลนะคะ
เมืองไทยนี่แหละอธิบายดีมากมาให้ดู
ดังนั้นถ้าสมมุติคุณผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้บินไปที่นู่น
อาจจะมีการถูกปฏิเสธการเข้าประเทศหรือเปล่า
ที่กำลังจะมาในเมืองไทยหรือเปล่า
เพราะอย่างที่บอกไปตอนนี้กำลังรอเรื่องของการอนุมัติ

ถ้าอนุมัติผ่านได้ปลายเดือนนี้ก็อาจจะมีการอนุมัติ
หลังจากนั้นก็คือต้องรอดูว่าวัคซีน

ผลิตเหมือนกันคือต้องฉีดสองโดส
ห่างกันโดสละ ยี่สิบแปด วันหรือว่า สี่ สัปดาห์
เขาจะบรรจุพันธุกรรมที่สร้างโปรตีนโคโรนาไวรัส

ถ้าเราเห็นภาพคุณผู้ชมอาจจะมีเป็นหนามขึ้นมา

จะทำให้เซลล์สร้างโปรตีนขึ้นมาขัดขวาง

จดจำการสร้างโปรตีนที่ใช้ในการขัดขวางเชื้อโควิด
อันนี้เป็นวิธีการอันหนึ่งที่เขาผลิตออกมานะคะ
ทีนี้ประสิทธิภาพโดยทั่วไปของการป้องกันโควิด
ซึ่งก็นับว่าแทบจะสูงที่สุดในบรรดาวัคซีนของโควิด สิบเก้า

แล้วก็มีประสิทธิภาพถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ในการลดความรุนแรงของโรค
ในระดับที่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือนำไปสู่การเสียชีวิต

ส่วนความสามารถในการรับมือกับโควิดชนิดกลายพันธุ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายพันธุ์อังกฤษเอยแอฟริกาบาซิล
เขามีรายงานค่ะระบุว่าประสิทธิภาพโดยทั่วไปเนี่ยลดลง
แต่ยังทำงานได้ตามมาตรฐานอยู่
ภูมิคุ้มกันจากวัคซีนของตัวเองจะสามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่
เรื่องต้นมั่นใจว่าอยู่ได้นานอย่างน้อยสามเดือน
หมายถึงเราจะฉีดไปเนี่ยนะคะจะอยู่ได้ต่อเนื่อง
ในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียง
ปวดบวมมีรอยแดงบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ
หรือว่าอาจจะมีการล้าปวดหัวบ้าง
เจ็บกล้ามเนื้อหนาวสั่นไข้หรือว่าขึ้นไส้
ซึ่งอาการมักจะปรากฏอยู่ใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากฉีดวัคซีน

คือทางอเมริกาเองเวลาเขาจะฉีดหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีผลของการวิจัยในการฉีดวัคซีนออกไปว่า

อย่างที่รถเมย์เคยเล่าว่าน้องชายรถเมย์

ที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับคุณหมอเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าในผลวิจัยมันมีเหมือนกัน
ว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสเกิดเป็นงูสวัสดิ์เกิดขึ้นก็ได้

คือฟังอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า

อย่างเช่นซิโนแวคอย่างเช่นแอสต้าเซเนก้าอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะหลายคนอาจกลัวไม่กล้าไป

ทั้งมุมที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยต่างนานา
คือตอนนี้เนี่ยในวงการหมอเองก็

คนนั้นบอกอย่างนี้คนนู้นบอกอย่างนี้

แต่ประเด็นที่ทุกท่านพูดอย่างเดียวกัน
จากที่ผมสัมภาษณ์อาจารย์หมอทุกคนมาคือ
ยังไงต้องฉีดวัคซีน

อย่าไปมองว่าไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่เดี๋ยวจะเกิดปัญหา อย่าไปมองอย่างนั้น

เพราะคนทั่วโลกเจอสถานการณ์เหมือนกัน
ใครที่เคยคิดว่า

ทุกสายการบินโอ้โหจะได้บินกันแบบโอ้โหปลอดภัยทุกวันนี้ก็ไม่ได้บินกัน
อย่างนี้ก็มันก็เกิดประเด็นแบบนี้กันขึ้น
เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก็เลยมีความจำเป็นต้องดันวัคซีนเนี่ย
ซึ่งจริงแล้วมันควรจะต้องไปอีกประมาณสักห้าปี

วัคซีนตัวหนึ่งไม่ใช่ว่าคิดแบบว่าปีสองปีแล้วออกมาใช้นะฮะ
มันต้องมีโอ้โหผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆนานาในการที่จะต้องใช้ต้องทดสอบต้องทดลองต้องอะไรเงี้ย

วันนี้โอเคอาจจะต้องทดลองไปห้าขั้นตอนแต่วันนี้เราอาจจะได้ใช้วัคซีนในที่แบบทดลองแค่สามขั้นตอน
แต่มันก็โอเคปลอดภัยแหละ ปลอดภัยแต่ เชื่อไหมครับว่าถ้าผมได้ยินมาคือวัคซีนทุกตัว มีผลข้างเคียงของมันทุกตัวมันเร่งด่วน
คือทุกตัวมีหมด ใช่
เพียงแต่ว่าวันนี้ไอ้ตรงนี้มันอยู่ในใน ในเมืองไทยแล้วมันก็คือเลยใกล้ตัวเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ ค่ะ
ก็เลยอยากให้แบบว่า ไม่ต้องไปกลัวมันนะ ใช่
คือเข้าใจแต่ทีนี้อัตราของการเสียชีวิตผมก็พยายามพูดในหลายๆครั้งนะครับว่า
ระบาดแบบเอาอยู่นะ แต่เมื่อไหร่ที่มันคุมไม่อยู่มันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
แน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์ของการเสียชีวิตมันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีก
เพราะจำนวนคนติดเยอะเปอร์เซ็นต์ก็จะพุ่งสูงขึ้นอาจจะไปถึง สิบเอ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณฉีดวัคซีนนะฮะอาการที่มันรุนแรง สี่ในล้าน
คนในร้านว่าอย่างนั้น อาการรุนแรงนะผมใช้ว่าอาการรุนแรงก่อนนะ
เสียชีวิต ต่ำกว่าหนึ่งในล้าน แต่ไอ้ผลกระทบต่างๆนานาที่มันอาจจะมีเอฟเฟกต์บ้างนู่นนี่นั่น อืม
อาจจะพบได้ บางคนไปฉีดไข้หวัดใหญ่อย่างผมเนี่ยผมฉีดไข้หวัดใหญ่ ผมก็มีเอฟเฟกต์
ผมมีผลกระทบผมไม่ได้ปวดเมื่อยฮะผมฉีดปุ๊บเนี่ยผมไข้กินเลยหายใจไม่หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ผมเป็นอย่างนั้นเลย ผมก็เป็น เออเพราะฉะนั้นผมว่า มันมีผลกระทบในทุก อืม คนน่ะเนาะ
ตัวเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะครับคือ ไปฉีด อ่าอย่างที่ผมพูดหลายๆครั้ง ใช่
มันไม่ได้กันติดหรอกแต่มันกันตาย คือสภาวะของคุณมันจะสามารถแบบต่อสู้กับโรคได้ดีขึ้น
เชื้ออาจจะไม่ได้ลงปอดถ้าลงก็อาจจะไม่ได้รุนแรงคือจะเป็นซีโนแวคเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ฉีดได้ฉีดก่อน ปัญหาคือ มีให้กูฉีดหรือยัง จ้ะ
ใช่ ใช่ มันก็กลับไปคำนี้อีกอะ คุณหมอบอกว่า
คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งหมดผมพยายามอธิบายอย่างนี้แต่มีให้กูฉีดหรือยัง
มีกูก็จะฉีด เหมือนพูดเรื่องวัคซีนเนี่ยเหมือนพูดวัคซีนเมืองทิพย์อะแม่
คือแบบมีตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ แต่มันไม่มีอยู่จริง แต่ยังไม่ถึงเราสักที ใช่
คุณหมอบอกว่าเหมือนฝนตกอะถ้าไม่อยากเปียกก็ต้องใส่เสื้อกันฝน
แต่ถามว่าบางส่วนจะมีเปียกบ้างไหมมีแต่ถ้าไม่ใส่ก็เปียกหมด
แต่ถามว่าใส่ เสื้อกัน ฝนแล้ว เออใส่เสื้อกันฝนแล้วฝนจะหยุดตกไหมก็ไม่เกี่ยวแล้วเสื้อกันฝนอยู่ไหนแม่อะเสื้อกันฝนแม่อยู่ไหน
ไม่แต่ตอนนี้เสื้อกันฝนแม่อยู่ไหน เออฝนไปสำเพ็ง
ต้องไปหาซื้อที่อื่นก่อนไม่จริงถ้าเปรียบเทียบกันเหมือนถ้าสมมุติเราต้องกินข้าวอะค่ะ
มีข้าวให้เลือกอยู่สามชนิดข้าวกล้องข้าวเหนียวข้าวขาวสมมุติ
ณวันนี้เรากำลังจะอดตายเราไม่มีข้าวกินเลย
ถ้ามันมีข้าวอยู่หนึ่งอันเป็นข้าวขาวขึ้นมาถามว่าเราจำเป็นต้องกินไหม
เราก็ต้องกินเพื่อที่จะให้ชีวิตเรามันเดินหน้าต่อไปได้ดังนั้น
สู้ไป เนาะคุณผู้ชมถ้าเกิดแบบใครที่กังวลมากอาจจะแบบ
สมมุติว่าปกติเขาจะมารอในโรงพยาบาลอยู่ประมาณสักสามสิบนาที
บางคนถ้ากังวลมากอาจจะต้องแบบอยู่นานกว่านั้น
หรือว่าปรึกษาคุณหมอแบบละเอียดนิดนึง
ถ้าแบบเรากังวลว่าเรามีโรคประจำตัวแบบนี้
เรากลัวว่าเราจะมีอาการข้างเคียงแบบนี้
อาจจะต้องแบบอยู่ใกล้ชิดกับคุณหมอมากขึ้นหน่อย

คือยังไม่อยากให้อยู่โรงพยาบาล ตอนนี้โรงพยาบาล

อย่างที่จุฬาลงกรค่ะมีน้องที่เป็นพยาบาลรู้จักกัน
ตอนนี้เปิดวอร์ดโควิดห้าชั้นแล้วนะคะ

คนไข้อื่นที่ไม่ได้เป็นอาการของโควิด

ฉีดซะนะครับก็คือไปไปฉีดซะก่อนเพราะว่าอย่างน้อยนะคุณสบายใจไปอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคุณธอมเครือโสพลเองเนี่ยเขาฉีดซิโนแวค
เพราะฉะนั้นไปฉีดพิโนแวคไว้ก่อน ใช่
ไปฉีดก็ได้ เพราะว่าคุณทอมเขาก็ฉีดอย่างนั้นใช่เดี๋ยวเรารอ

แต่ผมดูจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น
สิ่งที่ประจักษ์เขาเรียกอะไรเมื่อกี้นี้ ข้อมูลเอ่อข้อมูล ที่เรา ข้อมูลประจักษ์

นี่แบบว่า ที่เราได้ได้เห็นก็คือคุณทอมแกไปฉีดมาแล้วสองเข็มแล้วไปไฟเซอร์
คือจริงเราแอบเห็นในข้อความบางคนที่แบบคอมเมนต์มา
อย่างถ้าสมมุติว่าซีโนแวคมาจากเมืองจีนถูกต้องไหมคะ
บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยประเทศจีนเขาซีโนแวคคุณผลิตออกมาแล้วคุณก็ขายไปข้างนอก
แต่ส่วนใหญ่คนละเมืองที่อยู่ในนั้นได้เป็นฉีดเป็นแบบว่าไฟเซอร์รถเมย์ถามคุณหมอ
คือเขาเป็นแฟนคลับแล้วเป็นคุณหมออยู่ที่เมืองจีนนะคะ
เมืองจีนเนี่ยตัวเขาเองถามเขาฉีดอะไรเขาบอกว่าเขาฉีดซีโนแวค
ถามว่าทำไมคุณฉีดคือคนจีนจำนวนมากเขาเชื่อในซีโนแวค
แล้วเขาก็ฉีดกัน แล้วเขาสามารถเลือกได้ไหมว่าเขาจะไปฉีดวัคซีนอะไร
เลือกได้แต่สมมุติอย่างตัวแฟนคลับรถเมย์อยู่โรงพยาบาลนี้
เป็นคุณหมอประจำโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเขารับซีโนแวคมา
เขาอยู่โรงพยาบาลนั้นเขาก็ฉีดซีโนแวคแต่ถ้าเกิดใครประสงค์ที่จะฉีดไฟเซอร์
สมมุติเมืองจีนมีไฟเซอร์โมเดอร์น่าแล้วก็ซีโนแวคซีโนฟาร์ม
คือถ้ามีไฟเซอร์ในโรงพยาบาลอื่นอยู่รัฐอื่นอยู่แขวงอื่นอะไรก็แล้วแต่
คุณก็สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็บินไปหรือจะเดินทางไป
เพื่อจะไปฉีดถ้าโรงพยาบาลนั้นๆหรือศูนย์นั้นๆมีไฟเซอร์ยังเหลืออยู่พอให้คุณฉีดได้ จ้ะ
แต่หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาพลเมืองเขาไม่ฉีดพลเมืองเขาเยอะมากนะคะ
คือเมืองจีนนี่คือแบบติดหนึ่งในสามของโลกที่จำนวนประชากรเยอะ
เขาก็ยังฉีดซีโนแวคกันแล้วเห็นอูฮันป่ะคะ
มีคอนเสิร์ตกันโคมทดลองกันหมดแล้ว

ผมไม่รู้ว่าเท็จจริงประการใด นะครับ ค่ะ

มันเป็นเพศสัตว์อยู่ที่จุฬานี่แหละ

ทำไมไอ้เจ้าซิโนแวคมันถึงได้ต่ำ

ท่านก็บอกว่าแกอธิบายผมฟังอย่างนี้ว่า
คุณหนุ่มการวัดปริมาณเขาเรียกอะไร

เขาเอาจากแต่ละประเทศมาวัดไง
แล้วก็มาตีเป็นผลซึ่งเชื้อของบาซิลมันมันกลายพันธุ์
แต่ดูของกลับกันของไฟเซอร์เอง
ติดขึ้นมาเนี่ยเชื้อที่อเมริกามันก็ยัง ยังไม่ได้กลายพันธุ์ยังไม่ได้อะไรคือคือเขาเรียกอะไรนะไอ้พวกดีเอ็นมันยังไม่เขาเรียกอะไรอะไรสักอย่างเนี่ย ยังไม่ได้
พันธุกรรมยังไม่ได้เปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้

อันนี้ไม่รู้เท็จจริงประการใดนะ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพยายามติดต่ออาจารย์ท่านนี้มาอธิบาย
จะได้ลองฟังดูในรายการของผมว่าข้อที่จริงมันคืออะไรกันแน่
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวอันนี้คือยังไม่ลงลงลึกในรายละเอียดนะ
แต่เท่าที่ได้ยินมาแบบนี้จริงเท็จประการใดอันนี้ไม่ทราบ
เพราะล่าสุดผมเพิ่งโดนเล่นงานไป อ้าวเรื่องอะไร
ฮะ อะไรนะ พี่ไม่ชินเหรอ ไม่ค่อยมีทัวร์ลงนะ ทัวร์ลงพี่ ชินแล้ว

อ่าทีเนี้ยในสิ่งที่พี่ถามไปในรายการน่ะ
คือพี่ต้องบอกพี่ถามแบบสิ้นสงสัย

คือพอพอมันการเหมือนกับถามถามซ้ำถามย้ำ

แต่พอมาในรายการพี่พี่ก็ถามย้ำถามซ้ำอีกทีนึง

ก็มีประเด็นออกมาว่า ไม่ได้
ไม่ได้เข้าไปในสมองเลยเหรอที่แกเคยพูด
ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณคนล้านคนอะ

คุณอาจจะฟังแค่คนเดียว

แต่อีกเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเขาไม่ได้ฟังอะ

อาจจะฟังรายการผมอีกอีกสักห้าคน
แต่ไอ้ที่เหลือแกอาจจะต้องไปพูดที่อื่น
สื่อทุกช่องมีคนฟังทุกช่อง
แล้วก็ช่วงเวลาของชีวิตตัวเองก็ไม่เหมือนกัน
วันนี้อาจจะนั่งดูตรงนี้ดูข่าวใส่ไข่

อาจจะไปดูพรุ่งนี้เป็นอีกรายการหนึ่งก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการประชาสัมพันธ์หรือการคำถาม

เพื่ออะไรเพื่อคนที่ไม่รู้จะได้รู้
แล้วสิ่งที่ผมถามผมว่าผมถามเป็นประโยชน์
อย่างกรณีของน้องคนหนึ่งที่เป็นนางพยาบาล
แล้วมีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยว่าตัวเองเนี่ย
มีอาการคอตไอ้ตรงเวลาฉีดก็ฉีดฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เหมือนแบบว่ามีอาการเส้นเลือดหดเกร็งต่างนานา

แล้วเขาคือถึงแม้จะเป็นส่วนน้อย
ชีวิตคนเนี่ยมันเท่ากันทุกคนนั่นแหละ
ถูกป่ะชีวิตทุกคนมันมีค่า
เขาอยากจะถามแล้วอาจารย์มาแล้วอะ
แล้วเป็นผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ผมก็ถามแกก่อนเข้ารายการอาจารย์ให้ผมต่อสายไหม
อาจารย์บอกดีต่อเลยเดี๋ยวจะได้เคลียร์ให้ว่ายังไง
ผมก็ต่อสายกลับมาด่าผมว่า
ไปสร้างประเด็นให้คนไม่ไว้ใจในเรื่องของวัคซีน

เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ผมเองก็ลำบากใจแล้วก็เหนื่อย
เวลาที่จะนำเสนออะไรออกไปเพื่อให้แบบอีกหลายคนเข้าใจหรืออะไรที่มันเป็นประโยชน์
แล้วคุณก็ต้องไปคิดกันเองไม่ใช่ว่าอะไรกูไม่ถูกใจกูฟังแบบนี้กูไม่พอใจกูด่าแล้ว กูไม่พอใจ อืม
คือจริงแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวด่ากูอีก ไม่เป็นไรหรอกครั้งหน้าไม่ต้องรถทัวร์แล้วขอเป็น private ไม่หรอกที่พูด
ไม่รู้กี่หมื่นพันคนเขาไม่เป็นก็เยอะ เออ แต่นั้นเราอาจจะแบบคุณอาจจะไม่
เห็นคุณอาจจะมองด้านเดียวว่ามีปัญหา แต่หนึ่งคนที่ถ้าเขาเป็น มัน อาจจะน้อยนะ
ก็ต้องถามไงเพราะนั่นคือหนึ่งชีวิตคุณจะทิ้งเขาได้ยังไงอะ คุณจะมาบอกว่าโอ้ไม่ได้คนนี้ส่วนน้อยที่เป็นเอาส่วนใหญ่ไว้ก่อนอย่างเงี้ย
ขึ้นอีกแล้วไปไปไปพักแป๊บนึงคุณผู้ชม เอาเอาเอาออกซิเจนมาให้พี่หนุ่มหน่อยออกซิเจน เขาบอกว่าต่อไปนี่คือแม่โกรธไม่ลง
เพราะอะไรเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ

คุณพี่อะ คุณพี่มันไหลไป
ไหนอืมอ้าวต่อเชิญ

เห็นไหมยังไม่ลงเลยคุณผู้ชม

คือผมเองแค่รู้สึกว่า
ในเมื่อไปเห็นว่าเรื่องของตัวตัววัคซีนที่
ที่ไม่รู้มีปัญหาหรือมีปัญหา
แต่ในเมื่อมันมีน้องพยาบาลท่านนั้นน่ะ
แกก็แบบเหมือนแบบไปโพสต์ในทวิตเตอร์อะ
แล้วผมก็ไปเห็นเข้าผมก็เลยติดต่อไปถาม

หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมฮะก็คือฟังแล้วผมก็เข้าใจว่ามันมันเกิดขึ้นจริงอะ

แล้วผมก็เลยถามน้องอยากจะคุยกับอาจารย์หมอ

ผมถามแกแล้วถามทั้งสองฝั่งแล้ว

ก็คือเท่ากับว่าเราก็ได้เห็นทั้งสองมุมมอง

กับคุณหมอที่อธิบายถึงเรื่องนี้ด้วย
คนมีอาการนะเขาทุกข์ขนาดไหนเนอะ

คือมันก็จำเป็นนั่นแหละที่ต้องถามให้

หมอก็จะได้ตอบไงว่าคืออะไรอะไรอย่างนี้
เชียร์คุณหนุ่มค่ะพูดเป็นเหตุเป็นผลนะคะ
ชีวิตคนหนึ่งชีวิตก็มีความหมายจริงค่ะ

ใช่ ก็แบ่งออกมาเป็นสองกลุ่ม นั่นแหละ แต่ว่า
แต่ว่าจริงแล้ววัคซีนเนี่ยก็มันก็มีหมดนะ

สิ่งที่ คือคือ ไม่รู้พูดยัง คือ
คือมุมหนึ่งเขาก็มองว่าจริงแล้วก็น่าจะ

ในการที่จะมาดูมาใช้มากกว่านี้

ดังนั้นถามว่าทุกคนคิดแบบนี้

ผู้ชมก็ต้องมองย้อนกลับไปว่ามันเพราะอะไร

บริบทมันคืออะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ผมเข้าใจความคาดหวังเข้าใจจริง

วันนี้เป็นแบบนี้วันนี้เป็นแบบนี้วันนี้เป็นแบบนี้
อะไรเงี้ยพยายามจัดแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้

ก็อยากให้ไปดูในทุกบริบทที่นำเสนอด้วย

ลูกสาววัยเก้าขวบครับเขียนข้อความสารภาพ

ได้โพสต์รูปภาพกระดาษที่แปะไว้บนกระปุก

หนูทำใบพัดแตกอย่าด่าหนูนะ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก

เป็นเด็กที่มีอุปนิสัยร่าเริง
มีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ

ลูกจะบอกว่าแม่เอาเงินหนูไปใช้ก่อน

ซึ่งตนเองรู้สึกปราบปลื้มใจมากที่ลูกสาวนั้นได้รับคำชมนะครับ

เด็กเก้าขวบรู้จักเขียนหนังสือ
ถึงแม่แทนคำพูดแล้วเหรอ เนี่ยนะฮะ

ไปทำงานตนเองก็จะต้องรีดเสื้อผ้า
ก็เห็นกระดาษแปะติดไว้ที่กระปุก

ซึ่งน้องก็บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองนั้นผิดนะครับ

อีกเรื่องหนึ่งไปเรื่องของการกางเต็นต์กันบ้างค่ะ

ไปกางเต็นต์แล้วกลางคืนจู่เนี่ยเจอวัตถุ

เห็นแล้วนี่เสียววาบอย่างนี้จะทำยังไงดีนะคะ
ก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมาก
เขามีการโพสต์รูปภาพขณะไปกางเต็นท์

ไปกลางเต็นต์ตอนกลางคืนเจอแบบนี้ต้องทำยังไง

หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป

แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย

เหมือนคนแก่ผมขาวกำลังมองลงมามากกว่า

ถ้าเจอกับตัวเนี่ยอาจจะมีสะดุ้งแล้วก็วิ่งหนี

ไม่น่าใช่ลิงแหละน่าจะเป็นข้าง
กว่าพร้อมกับโพสต์ภาพข้างเทียบประกอบให้ดูเพราะว่าเขาจะมีตาขาวๆเนาะ ส่วนคนที่แซวติดตลกบอกว่าให้ตะโกนเรียกมันลงมาดูจะได้รู้ไปเลยว่าคืออะไร
เรียกว่าคำตอบหลากหลายจริงๆคุณผู้ชมค่ะแต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็คือ ไม่มีใครมา สรุป ว่ามันคืออะไรกันแน่หลากหลายมากทีเดียวแม่ แต่มันน่าจะเป็นข้างแหละเนาะ ว่าแล้วเชียว
น่าจะแหละแต่เห็นแวบแรกก็น่าตกใจอยู่เนอะ
ใช่นอนเงยขึ้นไปอื้อหือ อ่า
กลางคนจ้ะประกอบด้วยทารกเพศหญิง๕คนนะคะแล้วก็เพศชาย๔คนด้วยวิธีการผ่าคลอดนะคะ
เขาเนี่ยนะท้องทารกทั้งหมดเจ็ดคน แพทย์ก็แนะนำนะคะว่า เอ๊ะถ้าอย่างนี้นะคะ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ดูแลเนาะ
สุดท้ายก็เลยพาเธอไปที่มอร็อกโกแล้วก็ไปคลอดลูกที่นั่น
แต่ถึงแม้ว่าจะอันตราซาวพบว่ามีเจ็ดคนเนาะ

ทุกคนก็ต้องตะลึงเพราะว่าในท้องเธอเนี่ยมีเก้าคน
แต่ก็เป็นข่าวดีค่ะเพราะว่าแพทย์ก็ได้ทำการผ่าคลอด
แล้วก็ทุกคนก็ปลอดภัยดี

ตอนคุณแม่หมายถึงตอนคุณแม่ท้องท้องคุณแม่จะใหญ่ขนาดไหนอะ
คน อัลตราซาวด์เจอเจ็ดน่ะไปแอบยังมีแบบทับๆอยู่เนาะเก้า โอ้โหใหญ่
คนเนาะก็ปลอดภัยดีนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้าบอลเชิญยิ้มใช่ไหมฮะ
เปิดใจเคลียร์ประเด็นถอดอะไรเนี่ย
ถอดหน้ากากในรายการ มาครับ ถอดเฟซชิลในรายการถูกไหมคะเคที่ดอ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม

ไปค่ะ ค่ะ
มาที่เรื่องคุณบอลเชิญยิ้มนะคะก็ออกมาเปิดใจเคลียร์ดราม่าว่า
ถอดแมสกลางรายการเนี่ยทำให้นครติดโควิด
สร้างความทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างมากหลังได้สูญเสียนักคอมชวนชื่น
ที่มีความสนิทสนมแล้วก็เป็นเสมือนพ่อนะคะสำหรับคุณบอลเชิญยิ้ม
ล่าตัวล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ
บอกว่าไม่คิดว่านาคอมจะจากไปเร็วขนาดนี้
ซึ่งทั้งสองครอบครัวเนี่ย ผูกพันกันมาก
ตนไปซื้อบ้านอยู่ใกล้บ้านพ่อแล้วก็ทานข้าวด้วยกันแทบจะทุกวัน
รู้สึกเสียใจที่ช่วงเวลาสุดท้ายนั้นตนกลับไปช่วยเหลือ
หรือว่าทำอะไรไม่ได้เลย โดยหากพ้นวันกักตัว
ก็ตั้งใจจะไปคุยกับครอบครัวของพ่ออยากจะจัดพิธีทำบุญให้
ส่วนประเด็นที่ถูกมองว่าพ่อติดเชื้อมาจากตน
ซึ่งถึงเวลานี้เนี่ยไม่ต้องการจะให้โทษใคร
เพราะไม่มีใครตั้งใจที่จะให้คนที่รักติดเชื้อ
คุณบอล บอกอย่างนั้น นะคะอืมนี่นะครับก็เป็นประเด็น ต่อเนื่องกันมา อืม บอลนี่นะช้ำ
ใจเนอะอืม อืม เนาะ อ่าวันนี้สูญเสียอีกหนึ่งนะ ครู ครับผม
บันเทิงนะคะเมื่อครูชาลีอินทรวิจิตรนะคะครูเพลง
คนดังได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชรานะคะที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ซึ่งการจากไปของครูชาลีเนี่ยก็สร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนในครอบครัว
แล้วก็ลูกศิษย์เป็นอย่างมากเลยนะคะล่าสุดครูชาลีอินทรวิจิตร
ที่ว่าเอ่อท่านจากไปด้วยโรคชราเนี่ยเอ่อเดิมเนี่ยนะคะ
ก็ชื่อว่าสง่าอินทรวิจิตรนะคะ เกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม
ที่จังหวัดสมุทรสาครเนาะจบการศึกษาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์นะคะ
แล้วก็เรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นแรกแผนกการเดินรถ
มีผลงานประพันธ์คำร้องเพลงเกือบพันเพลงนะคะเยอะมาก
มีผลงานการแสดงแล้วก็กำกับภาพยนตร์อีกจำนวนมาก วันนี้ท่านก็จากไปอย่างสงบนะคะ
ก็อายุเอ่อเก้าสิบสองปี โดยประมาณที่ว่า ท่านก็อายุยืนเนาะ นะคะ โอ้โห ค่ะ
เนี่ย ลูกศิษย์ เยอะค่ะ เยอะมากนะคะ ท่านแต่งเพลงเยอะนะ
นี่ก็เป็นการอะไรของแต่ละคนค่ะ อีกหนึ่งท่าน ครับโอ้โหแต่ท่านดูสิท่าน
ท่านแบบอายุเยอะมากเลยเนอะ ท่านแข็งแรงมากด้วยสิ อืม
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบสองเก้าเก้าสิบเก้าสิบเก้าเนอะ จะร้อยนะ เก้าปี
สองใช่ไหมคะท่านเกิดสองสี่หกห้าใช่ไหมคะ สองสี่หกห้าใช่แล้วปีนี้ ใช่ไหม
สองห้าหก สี่ เก้า เก้า โอ้โห ที่สุด จริงๆอะ ไปดู เรื่อง เคนภูมิภูมิ อืม อืมนะอะ ไป ดูกรณีของคุณ เคนภูมิภูมิ นะฮะ อืม นะคะ
เคนภูมินะครับก็รับว่าเป็นผู้ชายโง่สนใจต้นไม้มากกว่าแฟน
ทำเอสเตอร์งอนอย่างแรงนะฮะทยอยลบรูปคู่นะครับ โอ้
ส่อเลิกหรือเปล่า หลังจากที่เอสเธอร์สุปรีรีลาเหรอ ใช่
เรื่องรูปคือไม่ได้ลบหรอกเขาแค่ซ่อนเอาไว้
มันอาจจะเกิดจากการที่ผมอยู่สวนต้นไม้เยอะเกินไป
เลยอาจจะไม่มีเวลาเล่นกับเขามาก
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยตอนนี้เคลียร์หมดแล้วนะฮะ
ซึ่งตนเองก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ
เพิ่งจะรู้วันเดียวกับที่ออกข่าวนั่นแหละสัญญาสัญญาณเตือนเหมือนมีนิดนึงนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากคิดว่าช่วงนี้เหนื่อย
นี่นะครับผมก็เป็นผู้ชายโง่แล้วเขาว่าไง

เขาอะขายต้นไม้แล้วไอ้ไม้ใบที่เขา
โอ้โหที่เขาดูนี่แต่ละต้นนี่ไม่ธรรมดาทั้งนั้น
แล้วไม่ได้ดูง่ายนะไม้ใบพวกนี้เลี้ยงยาก
มีโอกาสไปเจอกันที่งานอรอยโชว์

และหนึ่งในร้านนั้นมีน้องเคนไปอยู่ในนั้นด้วย
แล้วเห็นล่าสุดเขามีการที่แบบว่า
เอาเงินจากการที่ขายต้นไม้ได้หนึ่งล้านบาท
ไปช่วยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลด้วย

อย่าลืมดูแลเอสเตอร์ด้วยนะเขางอน

เอาล่ะไปพักสักครู่คุณผู้ชมค่ะ

ต้องดูเรื่องแป๊บนึงแล้วก็หยุดดูเรื่องอื่น
มันเครียดอะพี่มันฆ่ากันจนแบบ
ว่าพี่พูดถึงเรื่องนี้แล้ว

มันแบบมันฆ่ากันจนเรารู้สึกแบบโอ้ว้าว
มันดูสุดอะอึนมึนแบบใช่ไม่เป็นไรหนูดูไปเรื่อย
แต่ตอนนี้เพลงนี้ดังมากเลยนะอะไรนะ
ไหนครับพี่ ของ ของใช่ป่ะ
ที่เขาร้องกันแบบเยอะตอนนี้ที่เขา

เดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนหาก่อนว่าพูดถึงเพลงอะไร
ช่วงนี้ฟังเลยคุณผู้ชม อ่าอ่าอ่า
นี่คือดูแต่ซีรีส์เพลงก็คือไม่ได้ดูเลย นี่

เฮ้ยพี่จะบอกว่าตอนไปถ่ายตากล้องเก่งมาก
เขาถ่ายเก่งมากพี่ไม่ต้องไม่ต้องมีทั้งรีทัศน์อะไรกันเลย
ไม่เขาแต่งตรงนี้กัน

พี่มด เขาบอกเลยเขาให้มาดามฟินไปถ่ายเขาเสร็จแล้วนะเขาเขาเป็น
นอกจากนางจะเลือกผู้ชมผู้ชายเองที่จะมาถ่ายประกอบกับนางแล้วนะ
นางเลือกทุกอย่างเองสุดท้ายนางต้องเลือกนี่ด้วย

เต้นนี่แหละค่ะเกิดปัญหาเลยนะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าเธอจะสูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักไปแล้วเนี่ยนะคะ
แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายนะคะ
จนเจอดราม่าค่ะเมื่อชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาพูดว่า
แม่เพิ่งเสียไม่ใช่เหรอคะคิดว่าเต้นแบบนี้ไม่เหมาะสมค่ะ
เนี่ยเนี่ยเต้นอย่างนี้นะ น้ำหวานเขาก็เลยเข้ามาตอบกลับนะคะว่า
นั่นมันปัญหาของคุณ ถึงเวลาคนที่อยู่เนี่ยก็จะต้องเดินหน้าต่อไป
ไปทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นก่อนดีไหมนางกล่าวอย่างนี้นะ
นี่มีคนบอกว่าเพลงเพิ่งมาสองเดือนไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้มาสักพัก ไม่เพลงเก่านะเพลงเก่าเพลงเก่า
รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเนี่ยตรงนี้น้องน้องธาตุธาตุธาตุน้อนแม่ว
ไม่ใช่ธาตุน้องแมวธาตุนอนแม่ว

ผมมาเล่นทวิตเตอร์มาเป็นสิบปีแล้วล่ะ

เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเขาตั้งในกรุ๊ป
เข้ามาเต็มแล้วไม่รู้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเลยผมจะเล่นแต่ Twitter เนี่ยแหละก็ก็
สนุกดีแล้วชื่อเดี๋ยวนี้ก็แปลกๆ จะมีตั้งแปลกๆยาวๆแปลกๆอะไรเงี้ยพี่ ใช่ชื่อสนุก สร้างสรรค์ดีนะ หรือพี่หนุ่มจะเอาแคมฟ็อกกลับมาคะ
แต่บางทีก็โดนอะไรหนักก็สะเทือน
สะเทือนใจนะแอบเขาวิ่งเข้าห้องน้ำ
ร้องไห้โอ้ยระดับพี่ กูโดนอีกแล้วเหรอ

มดดำจะกลับมาแล้วเขาบอกว่าเขาจะจัด ไม่ต้องกลับได้ไหมผมสบายใจมากเลยมดดำ
เขามดดำมานะนั่งอ่านข่าวนะเขามีสคริปต์ให้อ่านมึงไม่อ่านลองเปิดโทรศัพท์อ่านอ่านอ่านอ่านอ่านอ่านอย่างเงี้ย

ใครไม่อยู่ก็คือโดนไปวันนี้ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ ปลอดภัยทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ